นี้ไปที่ชัยภูมิก่อนเลยค่ะ

สาเหตุเพราะเมาแหละดูออก

คุณผู้ชมพระต่างถิ่นนะคะมาที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วชวนเจ้าอาวาสนั่งกงเล่าขาว

สภาพสะบักสะบอมแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ
แล้วนี่โอ้โหเป็นสมณเพศ

สุราเมระยะมัชชะปมาตฐานานะคะ

แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมพระที่บาดเจ็บ
โอ้โหตาปูดบวมแบบนี้นะคะ
ชื่อว่าพระบุญถมทันตาอายุหกสิบสามปี
เจ้าอาวาสวัดท่าเซี่ยว
บ้านเซี่ยวใหญ่ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองชายภูมิค่ะ

เป็นเจ้าอาวาสท่านถูกพระสมิทธ์นะคะ
ก็เป็นพระต่างถิ่นมาขอนั่ง
ฉันเพลที่วัดแล้วก็ชักชวนกัน
ตั้งวงกินเหล้าขาว

หลวงพ่อบุญถมถูกพระสมมิตรค่ะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพชัยภูมินะคะ

ใกล้กันไปพบรถเก๋งทะเบียนกไก่ยยักษ์

ด้านหน้ารถมีรอยถูกชน

ล้มคว่ำอยู่ไม่ไกลคันนี้แหละค่ะ

จังหวะนั้นชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันมายืนดูนะคะ

สำหรับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ

ก่อนเกิดเหตุพระสมมิตรมาหาที่วัด

จากนั้นก็เอาเหล้าขาวควักขึ้นมาค่ะ

ตนเองก็เลยโดนพระสมมิตรเนี่ย

เจ้าวัดอยู่วัดใหญ่ เจ้าอะ รถหน้าตาคือเป็นแท้ วัดนี้ละ แมน ตีครับเลือกน้อยตี องค์นะองค์ผมเล่นคุ้มไม่จับนะ อะไร เออ อ๋อ หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่เราถือถือถือถือเน้นมันมันตี
เพิ่นเมาไหมใส่ล่ะเมาบ่ ครับ ครับเจ้าว่าเมามาใส่ละแต่ว่ามากับว่าอยากว่าสันเพนกับมาไปซื้อจีนไม่สันเพน เออเออแล้ว

เหมือนไปฉันเพลแล้วคุยก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะฮะ
ค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจต้องทำไงคะ

แล้วพบว่าสูงกว่ากฎหมายกำหนด

พระสมมิตรคนต่อยเจ้าอาวาสเนี่ย

หนึ่งในพระที่ร่วมวงด้วยตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ

ทั้งเจ้าอาวาสนั่งฉันเพล

ตนเมาได้ที่ก็เลยขอตัวไปนอน
พอตื่นมาอีกทีก็พบว่าพระสมมิตร

กับพระอีกรูปก็เลยรีบขับรถเก่งนี้
ทีนี้ด้วยความเมาก็เลยชนไปทั่ว

สุดท้ายเมาก็ขับชนไปมั่วเลยนะคะ
ฟังเสียงพระวิรัติหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราย้อนกลับไปที่วัด
ไปพบกับนายทวีศักดิ์ได้พรอายุสามสิบเก้าปี
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วก็เห็นพระเนี่ย
ขับรถโซไปเซมาค่ะ
แล้วสุดท้ายไปชนเข้ากับประตูวัด

แถมยังขับรถมาชนรถจอยอ
รถจักรยานยนต์ของตัวเองด้วยคันนี้แหละค่ะ

ตอนที่คนขับลงมาเห็นว่าเป็นพระเนี่ย

อยู่ในอาการเมาพูดจาไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับว่ากินแล้วนะครับกิน
มาสั่นเขาเขาเพนเหมือนกันไปซื้อเนี่ยซื้อก้อยมากินน้ำกันอยู่นี่ นั่นแหละครับ เรามีกิน
มีครับ มีถึงทุกองค์เลยครับ แมนครับผม มีวะ สี่รูปเลยเหรอ โอ้โห แม่นครับผม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ตั้งวงสี่รูปคุณผู้ชม

ทะเลาะวิวาสนะคะสุดท้ายก็ต้อง

ไปทำพิธีศึกจากความเป็นพระ

เพราะฉะนั้นแล้วออกมาเป็นคารวาสเนี่ยดื่มก็ต้องมีสติด้วยนะ
ฉะนั้นแล้วต่อให้คุณคลองพระเหลืองหรือไม่คลองพระเหลืองเนี่ย
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าคุณไม่มีสตินะคะ
เมาพูดจาไม่เข้าหูกัน ค่ะ